ครับคุณผู้ชมครับธาตุแมวดูข่าวนี้ก็แหม่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เพราะมันสะเทือนใจจริง American Shorthair เมื่อกี้น้องปุ้ยดูข้อมูล
ราคาประมาณเท่าไหร่ ดูข้อมูลเนี่ยคือราคาตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงหลักหมื่นบาท
ราคาต่ำนี่เห็นบอกว่า หกเจ็ดพันเลยนะคะ ครับผมแล้วก็ที่เราเห็นไปในภาพช่วง
ปิดช่วงเมื่อสักครู่เนี่ยสวยทีเดียวนะครับคือข่าวนี้สะเทือนใจครับ
เพราะว่าแมวเนี่ยนะ พันนี้ราคาแบบที่น้องปุ้ยเล่าไปนะครับ
ถูกกู้ภัยเอาไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
เพราะคิดว่าเป็นแมวจรจัดในที่สุดนะครับมันตายครับ
เลยลูก โอ้ โอ้ลูก

พี่แมวเลี้ยงนะพี่ให้อาหารตลอด
เงี้ยพี่หาอาหารเป็นที่ไหนอะพอมาไปปล่อยในป่าพี่
คือเราแบบดูแลเขาตลอดเขาจะมาหาที่ไหนอะ
เมื่อเช้าบิมมายังไม่เจอเลย
ที่ได้ยินเสียงสุภาพสตรีนี่คือคุณบีมนะครับ
เป็นเจ้าของแมวร้องไห้แทบขาดใจครับ

เสมือนเป็นสมาชิกของครอบครัว

แต่เจ้าสัวเนี่ยนะตัวมันเปียกเชลแล้วก็เปื้อนโครนด้วย
ไม่มีบาดแผลตามตัวส่วนจุดที่พบซากเจ้าสัวนั้นนะครับ
พบรอยเท้าคล้ายรอยเท้าสุนัขเปลือไปทั่วเลย
แล้วก็ยังไม่แน่ชัดว่าเจ้าสัวเนี่ยถูกสุนัขกัดตายหรือเปล่า
เหตุการณ์สุดสะเทือนใจนี้นะครับเกิดเรื่องมาจากวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณบีมเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเจ้าของแมวนี่แหละฮะไปต่างจังหวัดครับ
ระหว่างนั้นเจ้าสัวแมวของเธอเนี่ยมันหลุดออกจากบ้านแล้วก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละ
กระทั่งมีคนในหมู่บ้านเห็นว่าแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยนะฮะให้มาจับแมวให้หน่อย
อ้างว่าไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่ากลัวว่าจะถูกแมวกัด
กู้ภัยจึงจับแมวใส่กระสอบครับแล้วก็เอาไปปล่อยที่ป่าข้างทางแถวนั้นแหละ
หลังจากคุณบีมกลับมาถึงบ้านแล้วทราบว่าเจ้าสัวแมวของเธอถูกนำไปปล่อยที่ป่าข้างบ้านนั่นนะฮะ
เธอจึงโทรไปสอบถามขอให้กู้ภัยบอกจุดที่เอาเจ้าสัวไปปล่อยหน่อยเดี๋ยวจะออกตามหาค่ะ
ต้องเจรจาขอร้องกันอยู่นานกู้ภัยจึงยอมบอกครับ
คุณบีมเจ้าของแมวเนี่ยออกตามหาเจ้าสัวในป่าข้างทางจุดที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ตั้งแต่สายสายจนมืดจนค่ำยังไม่เจอครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งออกค้นหาอีกครั้งกระทั่งช่วงเย็นนะครับ พบซากของเจ้าสัวนะฮะอยู่ในสภาพน่าเวทนา
คล้ายกับมันเนี่ยทรมานก่อนจะตายนะฮะเจ้าของแมวเล่าแบบนั้นนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ
ชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันถล่มเพจกู้ภัยดังกล่าวที่เอาแมวไปปล่อย
ต่อมาเพจกู้ภัยก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่าแมวตัวนี้หลุดออกมาเองตั้งแต่เช้าจนบ่ายสาม
แล้วก็มีคนโทรแจ้งกู้ภัยว่าให้ช่วยไปจับนะฮะเพราะมันจะกัดคนทำให้ไม่กล้าเข้าบ้าน
กู้ภัยเห็นว่าแมวไม่มีปลอกคอนะครับจึงคิดว่าไม่มีเจ้าของ
ถ้าหากแมวมีเจ้าของจริงๆทำไมไม่ใส่ปลอกคออันนี้กู้ภัยก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ นะครับ ค่ะ
ส่วนแมวที่นำไปปล่อยไว้ใกล้บ้านไม่ได้เอาไปปล่อยป่าอย่างที่ถูกกล่าวอ้างนะ
แฮชแท็กขอโทษที่ไม่มีทุนในการจัดเตรียมกรง
เพื่อเลี้ยงดูหมาแมวเพื่อรอเจ้าของมารับ
นะครับก็แฮชแท็กออกแนวประชดประชันเล็กๆนะ
อย่างไรก็ตามชาวเน็ตก็ยังไม่หยุดเข้าไปโจมตี
เพราะว่าการนำแมวไปปล่อยคืนธรรมชาติจนต้องตาย

กู้ภัยดังกล่าวลบโพสต์ที่ชี้แจงออกจากเฟซบุ๊ก
และขณะนี้เนี่ยเจ้าของแมวเตรียมเข้าแจ้งความแล้วนะครับ